วันนี้มาดูหนึ่งเรื่องราวความเชื่อแล้วก็ความแปลกประหลาดกันดีกว่า
สองสามีภรรยาคู่นี้เขาเห็นแสงแว๊บแบบนี้ค่ะ
ลอยไปลอยมาแปลกใจว่ามันคือแสงอะไร
แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะแสงแบบนี้เจอบ่อยเจอจนชิน

ถูกแต่ก็คือหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคือแสงอะไร
ก็เลยนำคลิปนำภาพนี้นะคะมาโพสต์ถามชาวเน็ตค่ะ
ผู้ที่เห็นแสงประหลาดนี้นะคะก็คือสองสามีภรรยาที่เขามีอาชีพขับรถส่งไก่สดค่ะ
นั่นก็คือคุณบุญนำแสงสุภา
กับคุณมาริสาแขกวงค่ะ
พี่ทั้งสองเนี่ยบอกเห็นวงขาวทองแบบนี้
วิ่งไปวิ่งมาลอยไปลอยมาอยู่ตลอด
แรกเนี่ยนะกลัวค่ะเฮ้ยมันแสงอะไรอะแต่หลังมาเริ่มชินนะคะ
ซึ่งคุณบุญนำเนี่ยนะคะบอกว่าเขานำคลิปนี้นะคะ
มาโพสต์สอบถามเพื่อนในเฟซบุ๊คว่ามันคืออะไร
แล้วก็เล่าว่าก่อนที่จะโพสต์เนี่ยเห็นอีกรอบหนึ่ง
รอบที่ก่อนโพสต์ที่เห็นนี่นะเป็นไฟดวงสีส้มเลยค่ะ
เห็นมาแต่ไกลเลยนะแล้วตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันคือแสงเครื่องบิน
ก็ไม่คิดอะไรนะแต่ว่าพอรอบนี้เห็นว่ามันเป็นสีส้มเนี่ย
แล้วมันดวงใหญ่กว่าเดิมมากแปลกกว่าที่เคยเห็นว่ามันเป็นแสงสีขาว
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะไม่ได้ถ่ายคลิปเฉยเฉยค่ะ
แต่ยังพูดกับแสงประหลาดนี้ด้วยนะคะ พูด พูดลอยๆพูดไปเลยอะ พูดด้วย เหรอ
บอกตามทุกวันเนี่ยจะเอาอะไร ไหนมาคุยกันสิ เออ เอ้ย
มาคุยมาเจรจากันเลยเหรอ ท้าทายพูดคุยกับแสงประหลาดนี้
แล้วแสงมันก็ลอยมาใกล้ด้วยนะ ลอยมาตรงปลายเสาไฟค่ะ
ทันใดนั่นแหละคุณบุญนำตัดสินใจเปิดประตูรถลงไปค่ะ
กะว่าคุยเลย แล้วมันดับเลยแสงไฟที่เห็นน่ะดับลงไปเลยนะ
แน่จริงนี่นะ เออแต่สักพักหนึ่งค่ะมันไปโผล่อีกทีที่ หน้ารถ เอ้า
เอามาโผล่หน้ารถซะงั้น โผล่ใกล้กว่าเดิมแล้วใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ
โอ้ยังกันในหนังสยองขวัญ นั่นน่ะสิคุณค่ะแล้วสักพักหนึ่งแสงนั้นก็เริ่ม
เลือนหายไปนะแต่ก่อนที่จะเลือนหันไปเนี่ยนะคะ
คุณมาริสาฝ่ายหญิงเนี่ยมองเห็นด้วยเห็นเป็นเงาเหมือนหัวคน เฮ้ย
บอกแบบนั้นน่ะแล้วทั้งคู่บอกว่าตอนแรกที่เห็นแสงไฟประหลาดนี้
กลัวเหมือนกันขนลุกเหมือนกันคิดไปต่างนานาว่าเป็นผีสางอะไรหรือเปล่า
น่ากลัว แต่หลังเนี่ยเห็นบ่อยจนชินแล้วไงนะและที่สำคัญบางทีโมโหด้วย
โมโหแล้วยังไงต่อ โมโหว่าอุ้ยตกลงคือแสงอะไรแล้วมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้มาดีหรือร้าย เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยบอกว่าเอางี้เอางี้ถ้ามีเวลาจะไปทำบุญให้
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลารอไปก่อน อ๋อก็เป็นแสงวับแวบวับแวบงี้ไปก่อน
ใช่ ถ้ามาวันหลังก็มาทำประโยชน์ให้ที่บ้าน
มาแทนหลอดไฟหน่อย เออมาแทนหลอดไฟที่บ้านก็ดีเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ถ้ามาก็ขอให้มาดีแล้วกันเนาะแต่ในใจเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผีโพงแหละนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าตอนนี้มันคือแสงอะไรกันแน่ก็เลยถามชาวเน็ต
ถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียอะไรมีข้อมูลแบบไหนก็ส่งมาคุยกันหน่อยแล้วกันเน
โอ้โหบางคนเขาก็คิดอาจจะเป็นกระสือก็ได้ไง แต่ว่าผีโพงเขาบอกว่าบางที
ผีโพงเขาเรียกอะไรว่านผีโพงใช่ไหม ลักษณะก็คือเหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ใช่
คนที่ทำคุณสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ว่านผีโพงนี่ก็จะออกมาตอนคืน
เออทำบุญใส่แล้วก็คือประพฤติไม่ดีก็จะกลายเป็นผีโพง เรื่องความเชื่อเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณซะด้วย